และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกล้ำสมัยครบครัน
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับรายการขับรถขับของคนรักรถ
กับผมช่างอาคมรวมสุวรรณ

คือรุ่นท็อปทั้งหมดรวม สิบห้า คันนะครับ
เราจะขับจากกรุงเทพมหานครบริเวณ
อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ผลการทดสอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยครับ
หลังจากที่ออกสตาร์ทมาจากบางนานะครับ
จนมาถึงอุทยานแห่งชาติปราณบุรี
รวมระยะทางทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร
จุดเด่นก็คืออัตราสิ้นเปลืองอย่างแรกเลยที่ทุกคนอยากรู้ว่า
เวลาเราขับจริงๆใช้งานปกติวิ่งทั่วไปเนี่ยทำได้เท่าไหร่
ขับจริงๆอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร
ใช้ความเร็วต่อเนื่องก็ยังทำได้ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะ

เขาออกแบบมาให้พวกมือใหม่ซึ่งไม่เร็วเกินไป
ผู้หญิงขับเนี่ยจะ control ได้ง่ายนะครับ
คือพวงมาลัยไม่ไวมาก ออกจะเฉยๆหน่อยๆ
แต่ผมขับแล้วก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่า
พวงมาลัยเนี่ยมันมีระยะฟรีตรงกลางเยอะไปนิดนึง
แต่สำหรับคนทั่วไปก็อาจจะไม่ได้สังเกตในจุดนี้
ช่วงล่างนะครับมีวาล์วกลไกวาล์วภายใน
เพื่อที่จะคอยซึมซับแรงสั่นสะเทือน
ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว

บนทางลาดยางปกติเนี่ยเงียบใช้ได้เลย

โซนคนขับแล้วก็เบาะผู้โดยสารตอนหน้านั่งสบาย
เบาะหลังก็มีพื้นที่ในการวางขากับพื้นที่เหนือศีรษะพอสมควร

ส่วนวัสดุที่นำเข้ามาแล้วก็โทนสีเนี่ย

มีทั้งเบาะปรับไฟฟ้าที่ตำแหน่งคนขับด้านหน้านะครับ
ส่วนเบาะผู้โดยสารตอนหน้าก็ยังเป็นปรับมืออยู่
ไม่ยอมให้ไฟฟ้าคู่หน้ามาสักทีหนึ่ง

ที่ยังเป็นปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ
และสำหรับวันนี้รายการขับรถขับของคนรักรถ

โปรดติดตามตอนต่อไป